ท่ามกลางกระแสการแข่งขันของบรรดาไอดอล
จำนวนมากในวงการบันเทิงของญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่ากลับมีศิลปินหญิงอยู่กลุ่มหนึ่งครับ

เนื่องจากว่านำรูปร่างที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อ
มาใช้เป็นจุดขายแล้วก็ท้าทายแนวคิด
ในเรื่องของความอ้วนไปพร้อมกันด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ที่เห็นอยู่นี้คือการแสดงของกลุ่มศิลปินหญิงล้วนโป๊จะ ไอดอลสาวรูปร่างอวบจากญี่ปุ่น ที่กำลังวาดลวดลายอยู่บนเวทีในกรุงโตเกียว ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับ ที่กำลังออกท่าทางประกอบ
ซึ่งเป็นผู้ชนะจากการคัดเลือกเฟ้นหาสาวอวบ
ให้เข้ามาเป็นศิลปินกลุ่มหญิงเมื่อสองปีก่อน

จะไม่ได้อวบอ้วนเกินขนาดในสายตาของชาวตะวันตก
แต่ก็ถือว่ามีน้ำหนักตัวเกินค่าเฉลี่ยทั่วไปของคนญี่ปุ่น

มีน้ำหนักตัวเฉลี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลกรัม
ผู้คนมักจะคิดว่าคนอ้วนเป็นสัญลักษณ์ของความขี้เกียจ
หรือการขาดวินัยในตัวเอง

ด้วยความหวังว่าจะสามารถเปลี่ยนภาพเหล่านั้นได้

หากพวกเขาเห็นพวกเธอทำงานอย่างหนัก

คนอ้วนก็สามารถทำงานได้
หลังจากที่ปล่อยซิงเกิ้ลแรกเมื่อปีก่อน
และได้รับความนิยมในหมู่แฟนคลับ

ซึ่งส่วนใหญ่นิยามตัวเองว่าเป็นพวกน้ำหนักเกิน

จะจัดกิจกรรมสุดพิเศษกับเหล่าแฟนคลับ

ด้วยการร่วมกินอาหารกลางวันที่มีแคลอรี่สูง

ไก่ทอดและมันฝรั่งทอด

เคลื่อนไหวร่างกายไปตามจังหวะเพลงอย่างคล่องแคล่ว

ที่เคยถูกล้อเรื่องน้ำหนักในวัยเด็กมองว่า
โค้ชจะเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจของเธอ
เธอบอกว่าไอดอลกลุ่มนี้เดบิวต์ด้วยภาพลักษณ์ของสาวอวบ
ซึ่งได้มอบความหวังและความกล้าหาร
ให้กับบรรดาผู้หญิงเจ้าเนื้อได้เป็นอย่างดี
แต่เส้นทางของศิลปินสาวทั้งสี่คนก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เพราะในช่วงแรกของการเปิดตัว
ก็ต้องเผชิญกับการตกเป็นเป้าของการล้อเลียนเหยียดหยาม
ก่อนที่จะค่อยเกิดความเปลี่ยนแปลง

ผลงานเพลงสองอัลบั้ม
นำไปสู่การแสดงคอนเสิร์ต
และการปรากฏตัวทางโทรทัศน์ที่เพิ่มมากขึ้น
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน